อืมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนเหมือนกัน
เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนผู้หญิง

ถ้าคุณมีลูกสาวลูกสาวเป็นคนรักสวยรักงาม
แต่พาลูกสาวไปตัดผม
ปรากฏช่างตัดซอยให้จนเป็นทรงนักเรียนชาย

คุณแม่บอกว่าตอนนี้ลูกทุกข์ใจถึงขั้น
บอกไม่อยากจะอยู่แล้ว

ใช่ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง

ถามหน่อยเถอะให้ความคิดเห็นกันหน่อย
ลูกสาวอายุสิบเอ็ดปีเรียนอยู่ชั้นป
ห้า หมดความมั่นใจซะแล้วไม่ไปโรงเรียนค่ะ
คุณแม่โพสต์เล่าเรื่องราวในโซเชียลนะ
ใช่ค่ะแล้วคุณยายคุณแม่บอกว่ายายอะ
พาลูกสาวไปตัดผมที่ร้านแห่งหนึ่ง
นะคะในตัวอำเภอจังหวัดกำแพงเพชรนั่นแหละค่ะ

ยายเนี่ยบอกช่างไปบอกตัดทรงนักเรียนซอย
แต่ช่างไถผมด้านข้างจนเกลียน
ติดหนังศีรษะเป็นทรงนักเรียนชายไปเลย
ทั้งที่น้องเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนหญิง
แม่บอกช่างเริ่มตัดจากหน้าม้าก่อน
และใช้แบตเตอเลี่ยนไถข้างศีรษะ

แต่ช่างตัดผมไม่ได้ฟังตัดเสร็จแล้วช่างบอกขอโทษ

แล้วช่างแก้ปัญหาด้วยวิธีให้หมวกค่ะ
นี่น้องเป็นผู้หญิงนะคุณนะน้องก็ท่าทางรักสวยรักงามอยู่นะฮะ
ให้หมวกมาหนึ่งใบแล้วบอกว่าไม่คิดค่าปรับไม่คิดค่าตัดผม
ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบ
ลูกสาวเสียใจมากบอกแม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้ว

แม่บอกด้วยนะพูดไปถึงว่าลูกสาวบอกคิดสั้นด้วยนะคะ
ไม่อยากอยู่แล้วตอนนี้แม่สงสารลูกมาก
แล้วต้องอยากจะคือที่เอาเรื่องราวมาโพสต์
เพราะอยากขอคำปรึกษาทางกฎหมาย
เพราะมีการโทรศัพท์พูดคุยเจรจากับช่างแต่หาข้อยุติไม่ได้

ในกลุ่มกลุ่มทนายอาสาฟรีอะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณแม่อยากให้ทนายเข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ลองฟังคลิปเสียงระหว่างคุณแม่กับช่างตัดผมค่ะ
ไม่รู้เรื่องได้ยังไงคะในเมื่อช่างเป็นคนตัดอะ

แล้วคุณทำไมไม่พามา คุณพาใครมา หนูทำงานค่ะ

ไม่ได้แกล้งนะคะถามแล้ว

ต้องทำใจอะคือไม่รู้จะทำยังไงอะแล้วยายก็เฉยอะทำไง
ไม่ค่ะพี่มันมันปัดความรับผิดชอบแบบนั้นไม่ได้ค่ะ
คุณเป็นคนพูดเองนะคะว่าตัดซอยคุณก็รู้ว่าตัดซอย
แต่อันนี้มันไม่ใช่ ปากซอย ค่ะ คุณไถหมดเลยค่ะ

ช่างไม่ใช่ซื่อบื้อ

ถามคุณยายแล้วว่าตัดส่ง
เรียนใช่ไหมถือไปเตือน
เลย เนี่ย โชว์ให้เขาดูว่าไถเลยนะ ใช่เหรอคะทำไมถึงโชว์คะ โชว์ด้วยเหรอคะ แล้วยายก็พูดบอกว่า เขาไม่ใช่เด็กผู้ชายเขาเป็นเด็กผู้
อ้าวเราทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
เท่าที่ฟังนะฮะคนที่เป็นช่างเนี่ยจะเสียงเป็นผู้ใหญ่กว่านะ
ก็จะบอกว่าดูไม่ออกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ
แล้วก็ถามยายที่พามาแล้วไงก็เลยไถไปเลยนะฮะ
แต่ว่ามันมีคนไปคิดถึงประเด็นว่าตอนคุณยายแจ้งช่างไปว่า
ตัดทรงนักเรียนซอยเนี่ยมันหมายความว่าอะไร
หรือว่าตัดทรงนักเรียนหญิงนั่นแหละแต่ว่าซอยเอา
ซอยให้มันสั้นเอาหรือเปล่าหรือว่าช่างได้ยินเป็นว่าตัดทรงนักเรียนชาย
เป็นไปได้ไหมเพราะว่าชาวเน็ตคอมเมนต์แบบนี้
ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัยแบบนี้หรือว่าตอนช่างฟังคุณยาย
ช่างฟังเป็นตัดทรงนักเรียนชายก็เลยจะมาไถแบบนี้ไงคุณ
แต่ยายพูดคำว่าตัดทรงนักเรียนซอย
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าบางคนก็มองว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหม
คือแล้วทำไมถ้าช่างไม่มั่นใจไม่ถามย้ำก่อนเพราะมันเกิดผลกระทบกับเด็กด้วย
คุณแม่บอกนะน้องเป็นเด็กรักการเรียนผลการเรียนดีมาก
หลังเกิดเรื่องลูกเนี่ยขาดเรียนนะคะปรึกษาอยากหาคนปรึกษาหาทางออกตอนนี้
อยากจะรอให้ลูกเนี่ยสบายใจขึ้นก่อนระหว่างนี้ทางโรงเรียนเองก็มีการเสนอว่า
งั้นเดี๋ยวให้ผู้ปกครองไปรับการบ้านมาทำก่อนแล้วกัน
สัปดาห์ละสองวันจะได้ไม่กระทบกับการเรียนเพราะน้องไม่อยากไปนะคะ
แล้วแม่บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเนี่ยคือช่างดูไม่ออกว่าลูกเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิง
ทั้งที่จริงแล้วลูกนะไม่ใช่ทอมบอยนะรักสวยรักงามซัดด้วยซ้ำนะคะ
แล้วก็คิดว่าอาจจะต้องแจ้งความนะเรื่องนี้
ขอข้อมูลกับแม่เด็กแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาจิตใจเด็กก่อนค่ะ
ช่างตัดผมเองทีมข่าวพยายามติดต่อแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
มันเป็นเรื่องของความมั่นใจนะมันเป็นเรื่องของจิตใจ
เด็กก็จะไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วตัดสเกลียนขนาดนั้นนะ
ขณะผมเป็นเด็กนักเรียนชายแต่ก่อนนะ
ถ้าเกลียนถึงกระทรงนักเรียนเกลียนหัวโอ้โหยังเขินเลย